ก็ยังคงมีประเด็นที่ต้องติดตามนะครับกับประเด็นในเรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดของฟุตบอลไทยครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วก็รับการประมูลไปแปดปีนะครับ
ประเด็นเมื่อวานนี้นะครับสมาคมก็ได้ออกมาแถลงข่าวยกเลิกการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยของบริษัท Sense Entertainment นะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นการแถลงข่าวผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับเหตุผลก็คือเซนส์เนี่ยไม่วางเงินประกัน

ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนากีฬาฟุตบอลไทย
โดยได้เข้ามารับผิดชอบดำเนินการสำรองค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้ว
ในเรื่องของการถ่ายทอดสดล่วงหน้าในฤดูการที่ผ่านมา
เพื่อช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าให้กับสมาคมฟุตบอลและไทยลีกครับ
ได้มีการเจรจาร่วมกันเพื่อแก้ไขเงื่อนไขสัญญาบางประการในสัญญาเดิมนะครับ
ก็เลยไม่สามารถวางหนังสือค้ำประกันตามที่เจรจาตกลงกันครับ
หากแนวทางการแก้ไขสามารถสรุปได้
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาได้ลงทุนและเสียค่าใช้จ่ายไปแล้ว
รวมทั้งได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมในทุกด้านครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อพูดคุยและหารือถึงจุดที่ลงตัวนะครับโดยยังคงแสดงจุดยืนว่าต้องการที่จะดำเนินการถ่ายทอดสดฟุตบอลต่อไปครับ
ว่าประเด็นนี้จะมีความคืบหน้าในช่วงสัปดาห์หน้าครับ
ว่าจากนี้ไปสมาคมเองก็ต้องพิจารณาข้อเสนอที่ดีที่สุด
แต่อันนี้เนี่ยเป็นการพูดในการประชุมการแถลงข่าวออนไลน์เมื่อวานนี้นะครับ
ก็คือจะพิจารณาหาข้อเสนอที่ดีที่สุดจากบริษัทที่เข้ามารับหน้าที่ดูแลลิขสิทธิ์ในอนาคตครับ
มั่นใจว่าสโมสรเองจะได้ค่าลิขสิทธิ์ตามเดิมครับ
ส่วนอนาคตก็มีความเป็นไปได้ที่จะขายลิขสิทธิ์แบบโอเพ่นก็คือเปิดทุกรูปแบบนะครับ
อาจจะเหมาไปเป็นแพ็คมีทั้งทีมชาติไทยฟุตบอลชายฟุตบอลหญิงฟุตซอล
หรือว่าอาจจะแยกขายเป็นรายการไปก็มีความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังที่จะทำงานกันเรื่องนี้อยู่ครับ